ที่หลายคนรอคอยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ
เพราะบางคนนี้ก็จินตนาการกันไปต่างนานา

อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงวันที่สิบสามมิถุนายน
ซึ่งเป็นวันครบรอบการจากไป ยี่สิบแปด ปี
ของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีก็เริ่มคึกคักแล้วค่ะ
เต็มไปด้วยเหล่าแฟนเพลงนักเสี่ยงโชคที่มา
โอ้โหจะมากราบไหว้นะรำลึกถึงแม่พึ่งแล้วเนี่ยนะคะ
ตามจุดต่างภายในวัดทัพกระดานมากมาย
ซึ่งในปีนี้เนี่ยนะคะเหล่านักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่
ได้เป็นเลขขออนุญาตบอกนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาได้แบบนี้
เลขสามเลขสี่และก็เลขเก้า
ปรากฏว่านี่คุณผู้ชมดูดูชัด

รองเท้าสีแดงคู่นี้
ที่มีแฟนเพลงเนี่ยนำมาแก้บนให้แม่พึ่ง
ทำไมมันช่างบังเอิญอะไรขนาดนั้น
เอาล่ะแฟนเพลงที่รู้ก็โอ้โหพากันแห่มาซื้อเลขเด็ดนี้เนี่ยเพียบเลย

เลขนี้เกลี้ยงแล้วนะคะหมดเกลี้ยงแผงแล้วในวัดนะ
ภายในอำเภอก็หมดแล้วนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันสิบหกมิถุนายนนี้ว่า
คราวนี้เนี่ยแม่พึ่งจะมาให้โชคแฟนเพลงหรือเปล่านะจ๊ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าข่าวนี้ถูกใจนักเสี่ยงโชคไปแล้ว
แต่ข่าวต่อไปดูจะไม่ถูกใจนะคะคุณพ่อไกรสอนค่ะ
เพราะว่ามีการโพสต์ข้อความชี้แจงว่า
มีคนจะจัดงานรำลึกถึงแม่พึ่ง
โปสเตอร์ที่จะจัดในวันที่สิบสามมิถุนายนนี้

โดยมีรายชื่อของนักร้องดังที่จะมาร่วมงานเยอะแยะมากมาย
แต่กลับไม่ได้ขออนุญาตทางลูกชายก็คือคุณเพชรพุ่มพวง
ซึ่งเป็นเจ้าของมรดกแม่พึ่งก่อน

ลิขสิทธิ์เพลงที่จะใช้ร้องทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ก็ต้องไปขออนุญาตกับทางบริษัทเช่นกัน
ที่ไหนจะเอาชื่อของแม่พึ่งไปจัดงาน
คือคุณพ่อบอกว่าไม่เคยว่าเลยนะ
เพราะว่าเห็นว่าทุกคนก็รักราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ล่วงลับคนนี้มากเลย
แต่อยากจะบอกอยากจะให้ทุกคนไปบอกน้องเพชรหน่อย
เพราะว่าบางรายเขามีการแอบอ้าง
เพราะว่าเอาชื่อแม่พึ่งไปหากินไปหาเงินไปฉกฉวยหาผลประโยชน์
พร้อมกับมีการโพสต์เอกสารทางกฎหมาย
เพื่อยืนยันชัดเจนเลยว่าลูกเพชรเนี่ยเป็นเจ้าของมรดกทุกอย่างของแม่พึ่งค่ะ
นี่นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยสอบถามไป
อย่างคุณอาปุ้มไกรสอนก็ได้ชี้แจงบอกว่า
ที่โพสต์เนี่ยไม่ได้โกรธไม่ได้ทะเลาะกับไม่ได้เครื่องอะไรใครเลย
แต่ก็อยากจะบอกเฉยเพราะว่าพี่น้องในวงการทั้งหมด
ก็คือเป็นแบบพี่น้องกันหมดแหละแต่ก็อยากจะให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าขนาดรายการทางแกรมมี่เองเนี่ย
ที่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงก็ยังมีการโทรมาบอกน้องเพชรตลอดเลย
เรื่องที่จะนำเพลงไปใช้จะใช้ชื่อแม่พึ่งอย่างนั้นอย่างนี้
ก็เลยอยากจะวอนขอว่าให้คนจัดงานติดต่อมาหน่อยนะ
ส่วนงานเขาจะล่มหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ
แล้วก็เอาจริงคืออาปุ้มเนี่ยบอกว่าไม่ได้คิดว่าจะหักหน้าคนจัดงานอะไรนะ
บันเทิงไทยรัฐก็เลยพยายามติดต่อไปอีกค่ะ
ไปถึงเจ้าของคนที่จัดงานงานที่ว่านี้นะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้คือจริง
ปุ้มบอกว่าก็แค่มาบอกอะบอกลูกเพชรหน่อย
แต่เพียงผู้เดียวของแม่พึ่งไม่ได้เคืองไม่ได้โกรธอะไรกัน
เพราะฉะนั้นทำให้มันถูกต้องก็แล้วกันจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายจ้ะ